คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
ปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมารายงานตัวกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
ในวันศุกร์แบบนี้นี่นะพูดเลยว่าเป็นศุกร์ที่สองของเดือนมกราคมแล้ว
คุณน้องรู้ไหมว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
ก็วันนี้เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ไง
เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม

ตอนนี้ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่พาไปไหนอะปีนี้

คุณพ่อคุณแม่คงไม่ต้องพาไปแล้วล่ะมั้งคะ

อยากนั่งเก้าอี้นายกอะค่ะ

เที่ยวที่อย่างนี้เลยนั่งเก้าอี้นายก
สวนสัตว์บ้างเขาเขียวเขาอะไรเขาดงเขาดินอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นความฝันสนุกก็ชอบชอบวันเด็ก
สนุกมาก เราก็ชอบนะแล้วก็เอ่อ
เขาเรียกว่ามีหลากหลายสถานที่เขาก็จัดงาน
แล้วก็มีกิจกรรมกิจกรรมให้คุณพ่อคุณแม่นะ

วันนี้เราก็ชอบนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้เรามีอะไรมาให้ดูด้วยแหละ
วันเด็กเหรอเกี่ยวกับวันเด็กชอบเอามาให้ดูเร็ว

ไม่แต่ผมน่ารักมากเลยทำไมหน้าเหมือนเดิมเลยอะ

แล้วผิดระเบียบด้วยอะ
นี่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนถูกระเบียบตลอดเวลา

หยิบ ขอผิดระเบียบบ้าง

แต่ของพี่กาวเนี่ย

ไม่ได้ถ่ายรูป กับเอ่อ มาร์คซักเกอร์เบิร์กว่า

ใช่ค่ะเผาเอาไปเผา
ผมหยิกมาก search ไม่ได้ไม่เจอเลยอะ

ทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่า มีดรัมเมเยอร์

จริงเข้าโรงเรียนไปแล้วแหละแต่ครูเอากลับมาคืนที่บ้านแล้วบอกว่าอยาก
เอามาเลยอย่าเอามาเลย แล้วก็เรียนด้วยตัวเองได้
ดังนั้นติดไว้ก่อนคราวหน้านะเราจะต้องหารูปพี่กาวมาให้ได้
ได้เลย ฮะ ค่ะ แต่วัน

ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้ถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน

เหมือนเดิมเลยอะ หน้าตาเหมือนเดิมมาก
ไม่รู้ว่าทำอะไรมาทำไมหน้าตาเหมือนเดิมได้ขนาดนี้

แต่ก่อนจะไปเจอผู้ชายในฝันคุณน้อง ค่ะ

อุ้ยสวยจะตายเลิศจะตาย ไม่ค่อยมั่นใจเลย

พี่เอพี่เอแบบเขาบอกว่ามันโป๊ไปเหรอ?
เขาบอกว่ามันทำไมไม่โป๊เลยอะอย่างนี้
เออ โตแล้วค่ะพี่เอ
ฮะ ทำไม เปิด อยู่ ปิด โปแล้ว ปิดปิด ปิดไว้ ปิดปิด

ก็ผู้หญิงก็ต้องดูดีก็ต้องบอกว่าเลือกนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย
พอโป๊ไปก็ว่ามิชิดไปก็ว่าแต่งเยอะเกินไปก็ว่าแต่งน้อยเกินไปก็ว่า
คุณผู้ชมเข้าใจคุณผู้ชายพวกนี้ไหมคะ?
มันวุ่นวายเข้าใจไหมเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคือแบบว่ามันมันเกี่ยวกับแฟชั่นอะ
เอามาเป็นประเด็นเลยไหมประเด็นนี้เอาไหมแฟชั่นของสาวแบบไหนที่หนุ่มรับไม่ได้
นี่เปิดประเด็นเลยในช่วงประเด็นประจันบาน
ช่วงประเด็นประจันบาน
บางครั้งเนี่ยนะคุณผู้ชมการที่แบบว่าเราแบบตามแฟชั่นแบบแต่งตัวล้ำของสาวๆอย่างเงี้ย
มันก็ยากที่คุณผู้ชายเขาจะเข้าถึงบางทีเขาก็แบบว่าไม่เก็ตไม่เข้าไปถึงอะ
ผู้ชายเขาก็แค่ความรู้สึกว่าแบบว่าสวยหรือไม่สวย

ว่าแบบ แบรนด์เบิร์นอะไรไม่รู้รันเวย์แต่งอะไรมาอย่างเงี้ยผู้ชายดูไม่ออก
แล้วชุดนั้นเหมาะกับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นมันล้ำเกินไปบางทีคุณผู้ชายเขาตามไม่ทันแหละ
ทอมทอมบอยใส่กางเกงหลวมๆกางเกงแบบขาสั้นคุมเข่า
เนี่ยนะแต่แต่เรารู้สึกว่าเท่นะแบบนี้
ใช่แล้วว่าลุคบอยแบบนี้มันแบบเอาอยู่สำหรับบางคนมันเก๋คือ

อภิษแต่งได้อภิษแต่งได้โหอภิษมันนะอภิษรอด

คือแนวนีออนผมสีชมพู

แต่อันนี้ขอพูดเป็นแนวนีออนนะคะ
เป็นแบบเหลืองฟ้าเขียวอะไรอย่างนี้เนาะ

แต่คนที่คุยอยู่นะตอนนั้นบอกว่า
อย่า หยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ อภิเรายังไม่เคยได้ทาเลยนะซื้อมา
แต่เคยแบบว่าเคยซื้อมานะกะลองพอคิดว่าเรากะเก๋อะ
แต่ทุกคนห้ามหมดเลยทุกคนห้ามหมดเลย

ไม่มีใครชอบ เออมีอีกไหมอะ มีอีก อะยังไง

คือพูดง่ายนะแฟชั่นแบบนั้นอะ
เราชอบนะเรารู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบ
ต้องใส่แบบปกขึ้นมาอะไรอย่างนี้มันดูเป็นแฟชั่นดี
แล้วคุณผู้ชายล่ะต้องยืนอยู่ไกลนิดนึง
เพราะว่าแบบไหล่ใหญ่นิดนึงอะเขาก็อยากใกล้ชิดหรือเปล่า
แต่เราก็บอกว่ามันเป็นแฟชั่นไง
ซึ่งผู้หญิงเข้าใจแต่คุณผู้ชายไม่เข้าใจ
อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองเหมาะหรือเปล่า
แต่บอกไว้เลยว่าแฟชั่นที่พูดมาสามแบบนี้

ดูแฟชั่นอันนี้อย่างนี้อย่างนี้สอนเลยดีไหม
ใช่แต่นี่ก็เป็นแค่ความเห็นของหนุ่มนะคะ
ถ้าสาวๆคนไหนที่ใส่อยู่แล้วคิดว่าตัวเองรอดแล้วก็มั่นใจแล้วก็มีความมั่นใจ
ไอว่าทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่ที่ความมั่นใจ ถ้าเรามั่นใจแล้วเราแบบว่า
เรามั่นใจของเราเรามีเสน่ห์ของเราเราก็ทำไปไม่ต้องแคร์ใคร
รูปร่างคือมันอยู่ที่ความมั่นใจอย่างที่บอก แล้วมันโอเคมันก็จบเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแหมวันนี้นี่คุณน้องเนี่ยพูดมาแบบจัดเต็มขนาดนี้แสดงว่า

เขาเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยเก่งเราเลยอยากรู้ไงว่าจริงเขาชอบแบบ
ผู้หญิงแบบไหนแต่งตัวแบบไหนพูดเยอะได้หรือเปล่า

พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ